ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเพิ่มอุณหภูมิกันหน่อย

เกอรี่เบอรี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะจ๊ะ
รักนะแต่ไม่แสดงออกเน่
ตอนนี้เนี่ยทั้งสี่สาวเขาหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมแล้ว
ทั้งสี่คนก็เลยเดินตามความฝันของตัวเอง
รวมไปถึงสาวกิฟซ่าคนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่ก็ขอเดินหน้าฝึกฝนฝีมือเพื่องานในวงการบันเทิง
ซึ่งการเรียนร้องเพลงในครั้งนี้ก็ช่วยเธอนะคะทั้งเรื่องของการใช้เสียงร้องเพลงรวมถึงการทำงานเป็นพิธีกรด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้เรียนร้องเพลงอยู่ก็จริงแต่ว่า ก็กำลังจะคิดอยู่ว่าอาจจะไปเริ่มเรียนพิธีกร เพิ่มขึ้น
เหมือนกับว่าออกมาทำงานเป็นนักแสดงอิสระใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่มมีงานหลากหลายประเภทเข้ามาเยอะมาก แล้วก็หลาย ๆ อย่างเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน คือถ้าเราไม่ซ้อมเราก็อาจจะทำไม่ได้อะไร
โอกาสในการทำงานนะคะมันจะมาหาคนที่พร้อม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา
กิฟมีเป้าหมายก็คือกิฟอะอยากจะเล่นละคร musical คือก็เลยต้องฝึกฝึกเยอะเลย ตอนนี้ยังไม่ได้มีคุยเรื่องงานเพลงเลยนะคะ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็มีมาถามเหมือนกันค่ะว่าเออทำไมไม่ออกเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากฟังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็คงจะกลับมาแน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ปีนี้หรืออาจจะยังไม่ใช่ปีหน้า
ก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับผลงานของสาวกิฟซ่าส่วนเสียงเรียกร้องจากแฟนๆที่อยากจะเห็นทั้งสี่สาวเกอรี่เบอรี่กลับมารวมตัวทำผลงานเพลงร่วมกันอีกครั้ง
คือดิฉันชอบนะในมุมมองความคิดของกิฟซ่าเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยมันมีมาไม่บ่อยแต่ ถ้ามันมีมาเมื่อไหร่เราต้องเตรียมพร้อมให้พร้อมไว้เสมอเพื่อที่จะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้อย่างตอนนี้เนี่ยกิฟซ่าเขาบอกว่ายังไม่มีหรอกผลงานเพลงแต่ต้องฝึกตัวเองทำตัวเองให้พร้อมเพื่อต้อนรับงานที่จะเข้ามาในอนาคต ไง ค่ะ ค่ะใช่ แล้วถือว่าตอนนี้สี่สาวก็ประสบความสำเร็จใน เส้นทางที่แตกต่าง ใช่ค่ะ